จับตามองนะฮะปมแปดปีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ช่วงสัปดาห์นี้เขาก็จับตามองไปที่สารรัฐธรรมนูลรวมถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆด้วย
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมืองกลุ่มวิชาการกลุ่มประชาชน
ก็มีการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างและหลากหลายนะฮะ
ความคิดเห็นเหล่านั้นเป็นอย่างไรของแต่ละฝ่ายนะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ต้องคุยกันเรื่องนี้แหละครับ
เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่จะพลิกผันเปลี่ยนโฉม การเมืองไทยในช่วงระยะเวลาอันใกล้
ถ้ารอด ไปต่อได้ สภาวะการเมืองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถ้าไม่รอด ไปต่อไม่ได้หมายถึงพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้
สถานภาพทางการเมืองบ้านเราจะเปลี่ยนไปเยอะ
ฉะนั้นต้องมีเรื่องให้ก่อติดให้ติดตาม
ต้องรู้ไว้ครับ เราต้องตามการเมืองให้รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
มาถึงวันนี้มีคนตั้งคำถามว่า อัตราต่อรองเนี่ยรอดกับไม่รอด
เป็นยังไง ตอบว่าไม่มีใครฟันธงได้หรอกครับ
เรื่องนี้ต้องรอฟังศาลรัฐธรรมนูญ แต่ว่าถึงฟันธงไม่ได้
ก่อนมวยชกเนี่ย เขาจะมีการประเมิน
ดูรูปมวยประกอบ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
รูปมวยที่จะดูประกอบ ดูทั้งสองมุมครับ
เอาฝ่ายมุมน้ำเงินก่อน ฝ่ายพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาได้โชว์ความมั่นใจว่า
เอกสารประกอบที่ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญน่ะ ชัดเจนว่าการนับหนึ่ง

นับจากยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ดไม่ได้นี่เขามั่นใจอย่างนั้นนะ
แล้วก็ยกเอาข้อกฎหมายข้อนั้นข้อนี้มาอ้างอิงประกอบโน่นนี่นั่น
ก็เลยทำให้กองเชียร์เชื่อว่านับจากยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ดเนี่ยไม่ได้
ส่วนจะนับจาก หกเมษาวันประกาศใช้รัฐมนูล
เมษาหกสิบหรือยี่สิบสามกันยา
วันที่เป็นนายกตามรัฐมนูล
ใหม่ อันนี้ เขาค่อยลุ้นกันอีกทีหนึ่งแต่เอาเป็นว่าเขาเชื่อว่า
นับจากยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ดไม่ได้ ฉะนั้นยี่สิบสี่สิงหาหกห้าเนี่ย
ไม่ใช่วันหมดอายุไม่ใช่วันพ้นอายุ นี่ฝ่ายพลเอกประยุทธ์
ฝ่ายมุมแดงฝ่ายค้าน ฝ่ายผู้ชุมนุม ฝ่ายกลุ่มเห็นต่าง
และประชาชนที่ บางส่วนที่เขาไม่เห็นด้วย เขาก็ออกโรงโต้
วันนี้ก็จะมีหัวข่าวว่า ปรามทีมกฎหมายตู่ บิ๊กตู่
อย่าอ้างกฎหมายแบบศรีธนญชัย เขาบอกว่าพรรคฝ่ายค้านตอกย้ำ
กรณีกฎหมายของพลเอกประยุทธ์ที่ทีมกฎหมายพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ออกมายื่นคำชี้แจงยี่สิบหน้า ต่อศาลรัฐธรรมนูญ
โดยยืนยันว่าการนับวาระดำรงตำแหน่งแปดปี
ไม่นับตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ดเป็นการอ้างกฎหมายแบบศรีธนญชัย
เมื่อวานนี้คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด บอกว่า
เป็นเนติศรีถนนชัยนี่คนนี้อนุสรณ์เอี่ยมสะอาด
ไม่อยาก
เห็นการทำตัวเป็นเครื่องฟอกขาวให้ใคร ประชาชนแปลกใจที่จู่ๆพลเอกประยุทธ์
ทำตัวเหมือนกับลืมเหตุการณ์ทั้งหมดไปชั่วขณะ ถึงขนาดจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นนายกมาตั้งแต่เมื่อไหร่
และเป็นมาครบแปดปีแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีหลักฐานปรากฏชัดว่าพลเอกประยุทธ์พูดเองว่า
เป็นนายกมาตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ด และเป็นต่อเนื่องมา
ทีนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเป็นนักกฎหมายคนนับเลขถูกจะนับได้ว่าครบแปดปีแล้ว
ประชาชนไม่อยากเห็นการตะแบง เพื่อช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน
โอกาสครั้งสำคัญที่จะดำรงหลักนิติธรรมผดุงความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย
พี่เลี้ยงกุญสือของพลเอกประยุทธ์ต้องช่วยกันห้าม
ไม่ใช่ช่วยกันยุให้สู้ต่อ ต้องรีบโยนผ้าอย่าให้ประเทศไทยเสียหายไป มากกว่านี้
นี่ ทีนี้มีคนถามตามมา เป็นคำถามที่คนอยากรู้ว่า
ถ้าผลการวินิจฉัยออกมาเป็นคุณกับพลเอกประยุทธ์
มันอาจจะค้านสายตาและอารมณ์จากสังคม
นี่ เขาห่วงเรื่องนี้
คนที่ตอบเรื่องนี้เมื่อวานคือรองโฆษกพรรคก้าวไกลชื่อคุณการุณพล เทียนสุวรรณ
คุณการุณพลที่ท่านเห็นในจอเนี่ย
เขาบอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยไม่ว่าคำวินิจฉัยจะออกมาทางไหน
เราเคารพ เราไม่สามารถไปก้าวล่วงได้
และไม่สามารถไปควบคุมอารมณ์คนได้
โดยเฉพาะยุคโซเชียลมีเดีย แต่เชื่อว่าคงไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรง
ประชาชนมีสิทธิ์แสดงความเห็นภายใต้ขอบเขตกฎหมาย
จึงไม่ห่วง แต่ห่วงความรู้สึกคนต่อสถาบันยุติธรรมไทยมากกว่า
นั่นมุมของฝ่ายการเมือง
ทีนี้เรื่องแบบนี้ดูฝ่ายการเมืองอย่างเดียวไม่พอต้องดูภาคประชาชนด้วย
ลองไล่ดูท่าทีล่าสุดแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม
กลุ่มของทนายอานนท์นำพา
ชี้ปมแปดปีนับจากปีหกสิบหรือหกสิบสอง
จะไม่เป็นที่ยอมรับ เตือนวังวนเดินจะกลับมา
นี่อานนท์ นำพา เขาเป็นทนายความเพื่อสิทธิ
มนุษยชน ที่เรารู้จักและคุ้นเคยกันดี

กระชั้นชิด กลุ่มหลอมรวมประชาชนเนี่ย
ที่มีคุณจตุพรพรมพันธ์ประธานกลุ่มนมช

เขาจับมือกับทนายนกเขา

แล้วเขาใช้ชื่อว่าคณะหลอมรวมประชาชน
ล่าสุดเนี่ย คุณจตุพรบอกว่า
จุดแตกหักระหว่างคณะหลอมรวมกับสามปอ

ในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งแปดปีพลเอกประยุทธ์

ขณะนี้เนี่ยพร้อมจะไปทุกที่
กำลังติดต่อขอใช้พื้นที่หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และเตรียมไปร่วมกับกิจกรรมของนักศึกษา
ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเร็วๆนี้
แล้วเมื่อวานนี้คุณจตุพร ก็ประกาศกลางเวที

เขาประกาศว่า รู้ว่าหลายคนเกลียดผม
แต่ตอนนี้ขอให้เลิกเกลียดชั่วคราว
เพื่อมาจัดการกับสามปก่อน
แล้วค่อยมาเกลียดใหม่ครับเออ
นี่คือท่าทีของฝ่ายค้าน

ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ฟังจากคุณทิพานันศิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่
นี่คนนี้คุณทิพานันศิริชนะ คุณทิพานันบอกว่าเรื่องนี้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมาย
ทีมกฎหมายพลเอกประยุทธ์ชี้แจงตามข้อกฎหมายตามขั้นตอน
ไม่ใช่เป็นเครื่องฟอกขาวให้ใครเพราะไม่ใช่การกระทำความผิด ทุจริตต่อหน้าที่
แต่มันเป็นปัญหาการตีความ ตามข้อกฎหมาย ไม่ได้มีพฤติกรรมกดดันศาลเลย
ฉะนั้นนี่คือการประเมินสถานการณ์ต้นสัปดาห์นี้
ซึ่งมันจะมีเรื่องให้ติดตาม ให้ท่านได้เห็นภาพว่า
ปมแปดปีของพลเอกประยุทธ์จะไปต่อยังไง
เรื่องที่ผู้คนที่สู้กันโดยเหตุผลตามกฎหมายเนี่ย
สำคัญที่สุด คือประชายนประชาชนยอมรับ กับเหตุผลของฝ่ายไหน
แพ้ชนะนั้นเรื่องหนึ่ง ความรู้สึกของประชาชนที่เขายอมรับ
นั่นอีกเรื่องหนึ่งความรู้สึกของประชาชนที่เขาไม่ยอมรับ
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้สำคัญครับ
เราเคยเห็นใช่ไหมครับ นักมวยชนะ กรรมการชูมือให้ชนะ
แต่คนโหกันทั้งเวที อันนี้แหละครับสำคัญ
ฉะนั้นเราต้องตามเรื่องนี้อย่างกระชั้นชิด
ผมมีหน้าที่มาประเมินให้ท่านฟังว่า
ฝ่ายโน้นว่ายังไงฝ่ายนี้ว่ายังไง

เพราะนี่คือเป็นการเมืองที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย
แล้วจะเห็นสถานการณ์ความพลิกผันหรือไม่เนี่ย
มันเกิดขึ้นในช่วงจากนี้ไป
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ